ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยมีรายเดอร์หนุ่มคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์จะไปส่งของแถวถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยแหละฮะ ค่ะ
ไปเจอแก๊งวัยรุ่นขี่รถกันมาเป็นกลุ่มคือรายเดอร์คนนี้บอกอยู่ดีผมถูกถีบรถจนล้มลง
พยายามลุกขึ้นมาเอามือถือถ่ายคลิปเพื่อให้พวกนั้นมารับผิดชอบ
กลับถูกดงถูกด่าอะไรอีกเยอะแยะไปหมดไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ไม่มึงจอดก่อนเนี่ยดูหน้าป้ายทะเบียนถีบรถผมเนี่ย เฮ้ยรอก่อน รอคุยกับตำรวจก่อนไปไหน มึงจะไปไหน

ถูกถีบรถจนล้มเนี่ยเขาลุกขึ้นมาเอามือถือถ่ายคลิปเอาไว้นะ
แต่ฝั่งนั้นเป็นผู้ชายขี่อยู่แล้วมีนี่มีอะไรในมืออยู่นี่เห็นไหมฮะ
ถือขู่อยู่นี่มีดหรืออะไรเนี่ย
กับผู้หญิงที่มาด้วย คือทางฝั่งของผู้หญิงในคลิปเนี่ย
เธอก็พยายามบอกว่าเธอไม่ได้ถีบ เธอไม่ได้ทำ นี่ฮะ ค่ะ
แล้วก็ยังอ้างว่านุ่มรายเดอร์คนนี้นี่แหละ
มาดึงเสื้อของฝ่ายหญิงก่อน โตเถียงกันพักใหญ่นะครับ
ก่อนที่คลิปมันจะตัดจบไป แล้วคลิปนี้ก็ ถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน์นะฮะ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบหก มีนาคม ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที
ก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมา ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ค่ะ
ฝั่งขาออกนะฮะตรงข้ามกับซอยหกสิบสี่นะครับ
ทางฝั่งของรายเดอร์หนุ่มคนนี้เจ้าของคลิปไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ

วันนี้เราก็ไปคุยด้วยนะฮะ นัทธพงศ์อายุสิบแปดปี
รายเดอร์หนุ่มที่บาดเจ็บ วันนี้โชว์ร่องรอยบาดแผลตามร่างกายให้เราดูนะฮะ
นี่ติก็ไปคุยด้วยบอกพี่ติดูนี่เห็นไหมเข่ายังบวมอยู่เลย
ถูกถีบรถจนล้มคว่ำอะมือสองข้างก็เจ็บนี่
ไปหาหมอ หมอต้องพันแผลไว้ จักรยานยนต์อีกนะที่พังเสียหาย
นัทธพงศ์บอกว่าตัวเขาทำงานเป็นรายเดอร์นะครับ
เมื่อคืนขี่รถไปส่งของ ย่านถนนวิภาวดีรังสิต
เจอกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์อยู่ข้างหน้าสี่ห้าคัน
เขาก็ขี่แซงไปตามปกติอยู่ดีดีวัยรุ่นกลุ่มนี้
ขี่รถตามประกบซ้ายขวา มีคันหนึ่งถีบรถเขาจะล้มคว่ำลงกับพื้นนะฮะ
ไอ้ช่วงล้มลงไปเนี่ยนัทพงศ์บอกภาพมันตัดไปพักหนึ่ง ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าใครถีบอะไรยังไงแต่รู้ว่าคันกลุ่มพวกนี้แหละสี่ห้าคันเนี่ย
ได้สติลุกขึ้นมาเนี่ย ก็เห็น ผู้ชายในคลิปเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์อยู่ใกล้ๆพอดีแต่เขาจำได้ ว่านี่คือกลุ่มวัยรุ่นที่มากัน สี่ห้า คันนั้น
เขาก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายแล้วถามว่ามาถีบเขาทำไมมาถีบรถเขาทำไม
ทั้งทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แต่อีกฝั่งหนึ่งบอกไม่ได้ถีบ ฝั่งผู้หญิงก็ตะโกนมาบอกไม่ได้ถีบ
พยายามทำท่าจะขี่รถหนีนี่ฮะคนนั้นก็เอามีดดาบชักออกมาทำท่าเหมือนแบบ
เอามาขู่จะฟันเขา จังหวะที่คลิปตัดไปเนี่ยคือมีตำรวจมาพอดีนะฮะ
เห็นเหตุการณ์พอดีกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ก็เลยพากันขี่รถหลบหนีไป
ผมก็ขับขับมาเรื่อยแล้วผมก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นแต่ว่าผมเห็นแล้วผมก็ไม่ได้อะไร
ผมก็ขับแซงขึ้นมาสักพักหนึ่งเขาก็ขับขึ้นมาแซงผมอีกรอบหนึ่ง
แซงผมไปคันนึง แล้วผมก็แล้วเขาก็หันมาด่าอะไรผมไม่ได้ผมไม่ได้สนใจครับ
จังหวะนั้นผมไม่รู้ว่าใครถีบเพราะว่าภาพผมตัดไปเลยแล้วก็ผมก็ลงไปนอน
แล้วผมก็เห็นว่ามีคนล้มกับผมมาคนนึง มาด้วยกันนะพี่ผมมั่นใจได้เลยว่า
ผมร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขามาด้วยกันครับ คือคนคนที่จะเข้ามาฟันผมมีแค่คนเดียว
คือคนที่ล้มกับผมครับที่จะที่จะเอามีดมาทำร้ายผมครับ ความคืบหน้าทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ ติผู้สื่อข่าวของเราถามไปยังสอนอทุ่งสองห้องนะครับ ท้องที่เกิดเหตุเจ้าของคดี บอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวน กำลังเร่งติดตามตัวกลุ่ม
ก่อเหตุอยู่นะฮะเดี๋ยวจะเชิญเนี่ยฮะคนที่อยู่ในคลิปตรงเนี้ยทางเจ้าทุกข์เขาบอกว่าเป็นคนทำร้ายเขาเนี่ย
มาสอบปากคำเพื่อขยายผลก่อน ว่าใช่ไม่ใช่อย่างไร
เดี๋ยวต้องหาตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป